ดูอุบัติเหตุที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นอุบัติเหตุซึ่งรถกระบะค่ะ
ขับสวนเลนมาอยู่ดีค่ะเบนซ้ายเข้ามา
พุ่งชนกับรถที่ขับสวนมานะคะเป็นรถบรรทุกหกล้อ
คนขับรถกระบะติดอยู่ภายในรถเลยค่ะได้รับบาดเจ็บ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงใช้เครื่องตัดถ่างนะคะช่วยชีวิตประมาณสามสิบนาที
แต่นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดบันทึกช่วงที่ถูกชน
แต่จะเห็นเฉพาะหางนะจะเห็นเฉพาะช่วงท้ายของรถกระบะ
เนี่ยค่ะพุ่งชนแบบนี้แล้วก็แน่นิ่งไปเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายหนองชากหัวกุญแจ
เทศบาลหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะหลังเกิดเหตุตำรวจสภคลองกิ่ว
พร้อมด้วยกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบพบรถบรรทุกหกล้อ ถูกรถกระบะ
ลักษณะเป็นรถกระบะดัดแปลงขนหินขนทรายชนเข้าที่ด้านขวาของรถ
ส่วนรถกระบะสภาพด้านหน้าพังเสียหายหัวรถเนี่ยยุบ
คนขับชื่อว่านายธเนธพิกาพวงอายุสามสิบปีได้รับบาดเจ็บนะคะ
อาการบาดเจ็บก็คือขาทั้งสองข้างถูกคอนโซลของรถกระแทก
ติดอยู่ที่หน้ารถเลยขยับออกมาก็ไม่ได้
กู้ภัยต้องนำอุปกรณ์ตัดถ่างมางัดใช้เวลาสามสิบนาที
สามารถนำตัวออกมาได้แล้วก็ส่งโรงพยาบาลบ้านบึงค่ะ
สอบถามคู่กรณีก็คือคนขับรถหกล้อ
คุณสัญชัยตันติราพันธ์ค่ะเล่าว่า
ขณะที่ตัวเองขับรถหกล้อมาเนี่ยนะ
เป็นรถขนน้ำแข็งจะเอาไปส่งลูกค้าทำแบบนี้ทุกวัน
ตรงจุดเกิดเหตุรถกระบะคู่กรณีขับเข้ามา
พุ่งชนที่ตัวรถของตัวเองฝั่งขวาอย่างจัง
ตัวเองเห็นแบบนั้นนะคะรีบลงไปดู
แล้วก็เป็นคนที่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบเหตุด้วยตัวเองค่ะ
ฟังเสียงคนขับรถบรรทุกหกล้อค่ะ
กำลังจะไปไหนครับลุงกำลัง จะส่งน้ำแข็งกันเหรอครับ
คือวิ่งเส้นนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอดูมุมอื่นก่อน
นอกจากนี้จะเรียกคนขับรถทั้งคู่มาทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ดำเนินคดีตามกฎหมายก็ต้องรอดูอาการคนขับรถกระบะนะคะ
ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างถึงจะสอบปากคำต่อไปได้ค่ะ